เมื่อวานนะครับเกมฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีชิงแชมป์เอเชีย
เราเล่นเกมรอบแปดทีมเจอกาต้าแล้วสู้อย่างสนุกเกมพลิกไปพลิกมา
แต่สุดท้ายนั้นเรามาพลาดในช่วงต่อเวลานะครับ
ไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกที่โปแลนด์ได้นะครับในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
โจทย์เนี่ยคือต้องชนะนะครับ แล้วก็เข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้
เป็นหนึ่งครั้งที่รุ่นนี้ของเรามีลุ้นนะครับที่เกือบจะได้ไปบอลโลกอีกครั้งหนึ่ง
เกมก็สู้กันสนุกนะครับแล้วก็ในช่วงแรกครับเริ่มเกมไปนาทีสิบสาม
กาต้านะครับมาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่สรัญยูพลางวันนะครับ
จ่ายบอลพลาดแล้วก็เป็นฮาชิมอารีตัดบอลได้แล้วก็ยิง
จากนั้นครับบอลทะลุครับจ่ายแทงลูกนี้ของเราสามคนของเขาคนเดียวครับ
จากนั้นไทยสู้ครับต้องโดนก่อนถึงจะเล่นแบบได้ใจนะครับ
ซึ่งไทยชุดนี้เนี่ยหัวจิตใจยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับ
นาที สี่สิบแปด ครับได้ประตูเร็วครับจากการหลุดเข้าไปยิงของกรวิทยาสา
แล้วก็นาทีหกสิบครับดูลูกนี้ครับพักอกแล้วยิงโอ้โหสุดๆเลยครับ
หน้ากรอบของทางสกุลชัยแสงโทโพครับ
จากนั้นทีแปดสิบเอ็ดครับเราตามมาสองลูกตีเสมอ สองสอง แล้วพลิกขึ้นนำครับ
จากจังหวะที่เอกฤทธิ์ปัญญาลุยมาแล้วก็จ่ายให้กับธีรพักษ์เปลืองนายิงเข้าไปครับ
สีหน้าของกาต้าไม่ดีแต่ดูฟรีคิกจังหวะนี้สิโอ้โหเด็ดขาดจริงครับ
ก่อนเวลาสองนาที ตีเสมอนะครับจากลูกยิงของทางอาเมด
อัลฮามาเวนดี้ครับ โอ้โหปั่นลูกนี้สุดๆจริงๆครับ
ต้องต่อเวลาและช่วงนี้ช่วงสำคัญครับ
เราเจอความเด็ดขาดของเขาครับเขามาได้ประตูขึ้นนำ สี่สาม นาทีที่ เก้าสิบแปด นะครับ
จากอดุลราชิตอูมารูครับเด็ดจริงครับเพราะว่าทีมไทยเร่งไม่ขึ้น
แล้วก็มาโดนอดุลราชิตนะครับเขาวางบอลมาแล้วส่วนใหญ่จะเป็น
ดุราชิตที่ใช้ความเร็วกระชากนะครับ ทำประตูไปครับนาทีร้อยห้า
แล้วก็ร้อยสิบเจ็ดแล้วก็ปิดท้ายที่ยูเซฟฟาราฮัท
นาทีสิบเก้านะครับทำให้ไทยแพ้ไปในช่วงนี้
โดนยิงขาดไปอีกสี่ประตูนะครับแพ้ด้วยสกอร์รวมไปครับ
ครับอิสระศรีทโร หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ
จนถูกตีเสมอก่อนจะเป็นฝ่ายแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ
แต่ก็จะรับว่าทุกคนนั้นสู้เต็มที่แล้ว
ชุดนี้ครับจะมีโปรแกรมเดินทางกลับนะครับจากอินโดนีเซียมาถึงไทยในวันนี้
ก็ร่วมส่งกำลังใจนะครับแล้วก็เชียร์น้องกันต่อไปถือว่าผลงานนี้ยอดเยี่ยมจริงครับ
นำถ้วยแชมป์ของฟุตบอลรายการนี้มาเปิดตัวแล้วก็จัดแสดงให้กับแฟนๆชาวไทยได้ยนโฉมนะครับ
ที่ลานเบคอนศูนย์สรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
เพื่อปลุกกระแสการแข่งขันรายการนี้ที่ถือว่ายิ่งใหญ่สุดในอาเซียน
แล้วก็กำลังจะเปิดฉากนะครับระหว่างวันที่ แปด พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาคมครับ
โดยฝ่ายจัดการแข่งขันก็เชิญธนบุญเกษารัฐแล้วก็สุประชัยใจเด็ดครับ
แข้งทีมชาติในชุดนี้ร่วมพูดคุยประสบการณ์นะครับ
คู่ก็หวังว่าทีมไทยนั้นจะคว้าแชมป์รายการนี้มาครองให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
แกรมของทีมไทยจะเริ่มต้นด้วยการเล่นสองเกมในบ้านนะครับ
เจอกับตีมอลเลสเต้ เก้า พฤศจิกายน แล้วก็ สิบเจ็ด พฤศจิกายนจะพบกับอินโดนีเซีย
เจอกับสิงคโปร์ครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับ